เบ่งบานสะพรั่งไม่รู้หน้าบานหรือว่าดอกทันตบาน
ดอกทานตะวันจะบานกว่ากันนะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยมันเบิกบานใจเหลือเกินค่ะ
สวัสดีนะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วค่ะ
สำหรับสุดสัปดาห์นี้นะคะสภาพอากาศโดยรวมแล้วก็จะมีทั้งหนาวทั้งร้อนและฝนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
สำหรับตอนบนของประเทศไทยอย่างภาคเหนือภาคอีสานช่วงนี้อากาศก็จะหนาวเย็นนะคะ
เนื่องจากว่ายังมีมวลอากาศเย็นจากจีนกำลังปานกลางนะคะก็ยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะมีลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้พัดมาปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศค่ะ
จึงทำให้อากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะเพราะมีทั้งลมมีทั้งความชื้นมีอากาศร้อนที่สะสมอยู่แล้วก็ทำให้เกิดฝนขึ้นมา
ดังนั้นเนี่ยภาคใต้นะคะก็จะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยมาคาดการณ์สภาพอากาศกันดีกว่าค่ะ
เพื่อการวางแผนในการเดินทางและการท่องเที่ยวนะคะสำหรับวันนี้ไปจนถึงวันที่สิบห้า
พฤศจิกายนภาคเหนือภาคอีสานอากาศจะเย็นในตอนเช้ามีฝนได้บางแห่งประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ค่ะ
เน้นตกตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบสิบแปดองศานะคะ
ส่วนยอดดอยยอดภูอากาศหนาวค่ะอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสอง องศา
ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงให้อบอุ่นอยู่เสมอด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกสภาพอากาศใกล้เคียงกันนะคะ
ช่วงเช้าอากาศจะเย็นกลางวันร้อนขึ้นค่ะอุณหภูมิสูงขึ้นโดยประมาณ สองถึงสี่ องศา
และมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้ร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ ยี่สิบสอง องศา
ทะเลคลื่นสงบดีสามารถท่องเที่ยวได้สบายระวังอากาศร้อนแดดนิดหนึ่งนะคะ
ส่วนภาคใต้ค่ะมีฝนทั้งสองฝั่ง
เน้นตกหนักทางตอนล่างของภาคประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยนะคะ
ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสมน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างระมัดระวังให้ดีค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในช่วงเช้ากลางวันอากาศร้อน
มีโอกาสเกิดฝนได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ
และอุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
ในช่วงของการประชุมเอเป็กนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือนะคะ
อาจจะต้องพกร่มเอาไว้ด้วยเพราะอาจจะมีฝนตกลงมาค่ะ
ส่วนใครอยากจะท่องเที่ยวก็สามารถวางแผนการเดินทางในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ได้
เพราะว่าถือว่าอุณหภูมิกำลังลดลงอากาศกำลังดี
ดิฉันเนี่ยนะคะตอนนี้พร้อมที่จะไปท่องเที่ยวแล้วเดี๋ยวขึ้นรถไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ